ที่ตำรวจนั้นกำลังนำคนร้ายนะฮะเป็นผู้ต้องหาควบคุมไป
ขอคำร้องต่อสารเพื่อฝากขังระหว่างที่รถนั้นติดไฟแดงอยู่
เนี่ยฮะ ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับ
เป็นภาพวงจรปิดของเทศบาลเมืองหนองสำโรงตำบลบ้านเหลื่อม
นะฮะ อำเภอเมืองอุดรธานีขอไปครับตำบลบ้านเลื่อมนะครับก็จับภาพได้ขณะที่รถยนต์ตราโล่ของตำรวจสภ.บ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือนะฮะขับรถผ่านบริเวณสี่แยก

นี่เกิดขึ้นขณะที่ร้อยตำรวจเอกพุทธิพงศ์วราแสนนะฮะรองสารวัตรสอบสวนสพบ้านเทื่อม
ควบคุมตัวผู้ต้องหาสามคนขึ้นรถยนต์ตราโล่ของตำรวจ
มีห้องควบคุมที่กระบะไปยื่นคำร้องฝากขังต่อสารจังหวัดอุดรธานี
ใส่กุญแจมือเป็นเครื่องพันธนาการ
เมื่อขับรถมาถึงจุดนี้ติดไฟแดงอยู่บริเวณสี่แยกหนองสำรง
นายพยาวเพชรโคตรอายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีครอบครองยาเสพติด ยี่สิบ เม็ด
อาศัยจังหวะรถของตำรวจติดไฟแดงอยู่
สะดอกกุญแจมือเปิดกระจกรถด้านขวาของห้องควบคุม
แล้วกระโดดลงจากรถวิ่งหลบหนีไปทางชุมชนบ่อสร้าง

ก็เลยมีการวิทยุแจ้งขอความช่วยเหลือจากสภ.เมืองอุดรธานีแล้วก็สภ.บ้านเทื่อม
ให้ติดตามผู้ต้องหารายดังกล่าว
ก็มีชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นบอกว่าเนี่ยเห็นเลย
วิ่งหลบหนีไปทางชุมชนหนองแวงพัฒนาที่ตำบลบ้านเลื่อมนะครับ
เขาเห็นมันวิ่งเข้ามาในนี้ ครับ วิ่งวิ่งมาทางบ้านยายขาว
ตอนนี้ผมกลัวว่าจะกระโดดลงข้ามรั้วมายังไงครับเนี่ย
นี่ชาวบ้านก็ไปยืนชี้เนี่ยเห็นวิ่งตรงนี้ตรงนี้นะฮะ
ตำรวจก็นำกำลังออกตรวจค้นปิดล้อมบริเวณดังกล่าว
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวผู้ต้องหารายนี้นะครับ